ถ่ายรูปส่งลูกค้าก่อนอุ้ยลูกใหญ่ดีจริง
ถูกใจมากเลยบำรุงดีอย่างนี้แหละคุณผู้ชม

ด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็คงต้องเตือนเรื่องสภาพอากาศที่จะ
เกิดขึ้นในวันนี้นั่นก็คือฝนตกจะเน้นหนักไปทางภาคใต้ค่ะเดี๋ยวดูข้อมูลกัน
หน่อยนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเปิดมาที่เว็บไซต์นะคะ
เราจะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มเมฆปกคลุมบริเวณฝั่งอันดามันตกแถบทะเลนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่ก็จะมีผลกระทบทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันเนี่ยมีฝนตกด้วย
นับตั้งแต่ช่วงสายสายบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นส่วนช่วงเย็นอาจจะมีฝนตกประปรายแถบจังหวัดเลยบ้างเล็กน้อย
เพราะว่าช่วงตอนกลางของประเทศเนี่ยมีหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่นะคะแล้วก็มีลมตะวันออกเฉียงใต้คือลมทะเลจากฝั่งอ่าวไทยนี่แหละค่ะ
เสยขึ้นมาปะทะกับความร้อนที่มีอยู่แล้วเกิดเป็นความชื้นแล้วก่อเป็นเมฆฝนตกได้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกร้อนอบอ้าวค่ะ
ถามว่าอุณหภูมิที่ว่าร้อนในขนาดไหนวันนี้มีแต่สี่สิบเอ็ดองศาในภาคเหนือบางจังหวัดด้วยนะคะ
ถ้าดูจากโมเดลนี้แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่สีแดงกำนี่แหละค่ะคุณผู้ชมโหเล่นเอาไม่อยากออกจากบ้านเลย
ถ้าจำเป็นจะต้องออกจริงก็ดูแลตัวเองด้วยใส่หมวกใส่แว่นตาดำกางร่มกันด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
สำหรับอุณหภูมิความร้อนและฝนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมภาคเหนือนะคะอากาศร้อนถึงร้อนจัดฟ้าหลัวตอนกลางวัน
ภาคอีสานอาจจะมีฝนตกได้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคกลางก็ร้อนจัดภาคตะวันออกภาคใต้เน้นหนักหน่อยนะคะ
เพราะตกมากถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่แถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะคะ
นี่คือโมเดลจำลองให้เห็นว่ากลุ่มฝนจะตกในช่วงบ่ายเก็บข้าวของพืชผลการเกษตรใครตากปลาเอาไว้ก็ดูดีๆแล้วกัน
ส่วนเรื่องของคลื่นนั้นไม่สูงมากนักนะคะแต่ว่าตอนนี้สิคะใต้ฝนตอนกลางอย่างอีสานอย่างจังหวัดยโสธรเจอปัญหาของภัยแล้งค่ะ
ชาวบ้านเขาแก้ปัญหาหรือว่าเขาจัดการเรื่องนี้อย่างไรไปดูกันหน่อย
แล้งกันแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมน้ำในแม่น้ำเนี่ยนะคะแห้งขอดเลยนี่คือแม่น้ำชีค่ะ
ช่วงที่ไหลผ่านหอปู่ตาระดับน้ำเนี่ยลดลงเหลือแต่พื้นทรายเลยนะคะ
ชาวบ้านจูงวัวควายและขี่รถจักรยานยนต์ข้ามแม่น้ำได้แบบสบายเลยค่ะ
นอกจากนี้ภัยแล้งยังส่งผลกระทบต่อชาวประมงพื้นบ้านไม่สามารถออกเรือจับปลาได้
ในอนาคตเนี่ยก็เป็นห่วงนะคะว่าจะกระทบกับการเกษตรเรื่องของการขาดแคลนน้ำด้วย
เดี๋ยวเตรียมพร้อมรับมือค่ะคาดว่าช่วงวันที่สาม สี่ ห้าเมษายนฝนจะตกอีสานแบบ
มกระหน่ำลงมาเชื่อว่าน่าจะเติมความชื้นและเติมน้ำได้บ้างนะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งนะคะคือการถ่ายชีวิตปูเสฉวนที่อ่าวขอนแคร์
ได้ร่วมกับภาครัฐและเอกชนช่วยกันปล่อยปูเสฉวนบกลงสู่ทะเล
เป็นการส่งน้องปูกลับบ้านค่ะโดยปล่อยปูเสฉวนบกทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะคะ
คือปูกล้ามแถวฟันปูตากลมปูไลล่าและปูก้ามม่วงทั้งหมดเนี่ย สามพัน ตัว
โดยปูเสฉวนแต่ละตัวจะถูกแต้มสีทำตำหนิเอาไว้ค่ะเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบในภายหลังนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งด้วยส่วนใครไปเที่ยวก็ดูความสวยงามตามธรรมชาติเพียงแค่สายตานะคะ
อย่าไปรบกวนธรรมชาติเขาค่ะส่วนช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมใครบอกวูดบ่นร้อนจัดเหลือเกิน
แตงโมแตงโมแตงโมนี่แหละค่ะเป็นตัวช่วยคลายร้อนได้ดีทีเดียวเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วดิฉันดูแลลูกค้าก่อนแล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่สวัสดีค่ะ
มาเลยมาเลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ